คุณผู้ชมฮะดูข้างหลังนี้หน่อยฮะ
มาบอกหน่อยว่าแถวบ้านคุณเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเป็นอย่างไรบ้าง

ผมแถวรัชดาฝนตกเยอะ
แต่แปลกน้ำที่เคยท่วมขัง

ระบายเร็วแ ทบ จะไม่มีเลย อื ม อืม

มันจะมีที่ตรงแบบต่ำๆอยู่สะพานมันสูงก็จริงแต่พื้นที่ถนน บางทีมันต่ำมัน

ลงพื้นที่เองแล้วต้องไลฟ์เองด้วย
เพราะว่าคนที่เป็นคนไลฟ์ปกติเนี่ย
จะไปฉีดวัคซีนแล้วก็มีผลอยู่
ดูสิฮะนี่คือลาดพร้าวเป็นคลองลาดพร้าวครับแล้วก็ไปแถวห้วยขวางนะครับ
ค่ะ แล้วก็ไลฟ์ไปด้วย นี่คือซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป ไลฟ์ไปด้วยครับ
แต่คุณชัชชาติก็ชินตั้งแต่ไปสหรัฐตอนนั้นก็ไลฟ์เอง
ใช่เนอะนี่ก็ไลฟ์เองแล้วเหมือนว่าท่านอาจารย์ชัชชาติเนี่ย
ฉีดวัคซีนเข็มห้าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่ครับ ค่ะ
จริงตอนเช้าเนี่ยก็มาวิ่งก่อนด้วยนะแล้วก็ลุยงานได้ตามปกติเลย
จนกระทั่งตอนเย็นฝนตกน้ำท่วมโอ้โหคนนี่โพสต์โพสต์ฟ้องกันใหญ่เลย
ใช่ บอกว่าลาดพร้าวเป็นอย่างนี้อีกแล้วห้วยขวางเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
ขึ้นหน้าฟีดทวิตเตอร์เต็มไปหมดเลย ค่ะ
ผู้ว่าชัดชาติอยู่ไม่ได้สิต้องลงพื้นที่เองเลยครับ
ไปย่านห้วยขวางซึ่งอย่างที่รู้กันดี ฝนตกทีไรน้ำท่วมขังทุกครั้งไปครับ
จากว่าเป็นพื้นที่แอ่งกระทะแล้วก็คลองลาดพร้าว
ซึ่งเป็นคลองสายหลักในการระบายน้ำเนี่ย
มันก็มีเนี่ยคุณผู้ชมดูเอาฮะดูด้วยตาตนเองเศษขยะเต็มไปหมดเลย
มันก็เลยขัดขวางการระบายน้ำทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่นะที่ระดมกำลังไปตักขยะออกจากคลอง
เพื่อจะเปิดทางระบายน้ำ อีกปัญหาใหญ่ก็คือ

ก็ดูขยะสิดอมมันขนาดนี้
เห็นไหมว่าทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่พวกเราทิ้งกันไป
ปัญหาน้ำท่วม ร้อยละเก้าสิบกว่า
มาจากขยะที่เราทิ้งกันนี่แหละ เออเนี่ยฮะ มันก็ไป อุดตันแบบนี้แหละครับค่ะ

ผู้ว่ารุดไปลงพื้นที่สำรวจตอนแรก

พอได้รับข้อมูลมาว่าน้ำท่วมถึงสิบเจ็ดเซน

อาจารย์ชาติชาติบอกว่าใส่รองเท้ามาเกอร์เลย

ส่วนหนึ่งเพราะว่ามีผู้ต้องขังมาช่วยล็อกท่อ

หลังจากประสานงานกับกรมราชธรรมไป
อาจารย์ชัชชาติก็บอกต้องขอบคุณผู้ต้องขังด้วยนะ
แต่พื้นที่ห้วยขวางเนี่ยเป็นพื้นที่ปราบเซียนเลย

แล้วก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ประจำการอย่างเต็มที่
อาจารย์ชัดชาติบอกว่าเห็นแบบนี้ก็ดีใจนะ
อย่างน้อยมาดูให้เห็นกับตาว่า
น้ำลงเร็วขึ้นนิดหน่อยก็ยังดี
แล้วก็ส่งกำลังใจให้คนทำงานด้วยครับ

จะพบว่าเมื่อเย็นวันนี้ตอนฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมขังอย่างน้อยห้าจุดด้วยกันคุณผู้ชมฮะ
ถนนนวมินทร์ประชาสงเคราะห์ที่ตลาดห้วยขวางลาดพร้าวแปดสิบเก้าแล้วก็ตลาดพรานนกครับ
คือจะบอกว่าเรื่องของ เรื่องของปัญหาขยะเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันไม่ใช่มีเฉพาะฝั่งกรุงเทพเท่านั้นนะ
กรุงเทพฝั่งทนเนี่ยขออภัยขออนุญาตเอ่ยนามเพื่อนผมเป็นผอระบายน้ำอยู่ฝั่งทน
ท่านท่านผอชัยวิทย์ ฝนตกทีไรนะ ต้องไปกับลูกน้องไปดูเจอเหมือนกัน
ขยะเต็มนะฮะแต่ว่าคือต้องขอบคุณทางกรทมที่ทำงานอย่างเข้มแข็ง
อันนี้ไม่ใช่มาอวยผู้ว่านะคือผู้ว่าคนไหนก็แก้น้ำท่วมไม่ได้หรอก
อันนี้ใครก็ต้องมาทำหน้าที่นี้ด้วย

ผู้ว่าไลฟ์ไงเราก็จะเห็นว่าท่านปฏิบัติภารกิจอะไรบ้าง
ณเวลานี้ที่คนเดือดร้อนท่านอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่
อะไรแบบนี้ นอกจากเห็นผู้ว่าเห็นเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ด้วย ใช่ค่ะ
คือปัญหามันไม่ได้หายไปหรอก

ผู้ว่าชัดชาติเนี่ยนอกจากจะทำงานแบบ

ทำไปก็ไลฟ์ไปด้วยอีกอันหนึ่ง